ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นี่เขาออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ค่ะ
บอกพอได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย
แล้วบิ๊กโจ๊กบอกว่าการเอาหมายค้นจากศาลมาเนี่ยเป็นการขอมาแบบไม่ชอบ
เป็นการขอหมาย ที่ปกปิดข้อเท็จจริงต่อศาล โดยเฉพาะเรื่องของเจ้าของบ้าน
ทางคุณอัจฉริยะนะครับบอกว่า ตำรวจเนี่ยไม่ได้หลอกศาลนะฮะ
แล้วบ้านสามหลังเนี่ยนะฮะที่มีชื่อเนี่ยเป็นชื่อของเฮียแตมที่อุดรธานี
อีกสองหลังเนี่ยเป็นชื่อของภรรยาของเฮียแตมครอบครอง
ซึ่งทั้งสองคนไม่ใช่ญาติของบิ๊กโจ๊กเพราะเมื่อวานบิ๊กโจ๊กบอก
นี่คือบ้านที่มีชื่อญาติผมเป็น เจ้าของบ้านและผมอาศัยอยู่เพราะฉะนั้น
ก็ต้องบอกสารสิว่าผมเนี่ยอาศัยอยู่แต่คุณอัชริยะบอกว่า
ก็ชื่อเนี่ยมันไม่ใช่ญาติของบิ๊กโจ๊กมันเป็นชื่อของเฮียแตมอุดรธานี
กับภรรยา ดังนั้นการที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า
ชุดจับกลุ่มเนี่ยไปหลอกศาลจึงไม่เป็นความจริง
ทางบ้านทั้งห้าหลังยังไงก็ไม่ใช่ชื่อบิ๊กโจ๊กและบุคคลที่สารออกหมายจับ
ตำรวจทั้งแปดนาย ก็เป็นนายเวรของบิ๊กโจ๊กที่ตำรวจชุดจับกลุ่มเชื่อว่า
พักอาศัยอยู่ในบ้านเหล่านี้ ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
จะอยู่ที่บ้านจะอยู่ในบ้านด้วย ประเด็นเรื่องการจ่าย ค่าไฟฟ้าค่าไฟต่าง
บิ๊กโจ๊กบอกว่าให้เงินลูกน้องไปจ่าย คุณอัจฉริยะบอกว่ามินนี่เนี่ย
เอาบัญชีม้าชื่อคันชิต มาจ่ายเงินให้กับตำรวจแล้วตำรวจก็เอาไปจ่ายค่าใช้จ่าย
ส่วนหนึ่ง ของบิ๊ก โจ๊กซึ่งชื่อ คันชิต นี่คุณ อัจฉริยะ ไปเอามาตรงนี้นะฮะอันนี้ตามข้อมูลของคุณอัจฉริยะนะครับค่าไฟให้ บ้าน ของจำนวนห้าหลัง ที่ นะครับ
บอกไปตรวจสอบมาพบว่าคนที่ชื่อคันชิตเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาด้วยนะฮะที่กำลัง ตามจับอยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตอนบ่าย
คุณอัจฉริยะบอกว่าจะไปปปชนะฮะ
ว่าได้รับของมูลค่าเกินสามพันบาทหรือไม่
แล้วเงินเกินสามพันบาทที่มาจ่ายค่าไฟให้บ้านห้าหลังเนี่ย
ได้แจ้งกับบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปชหรือไม่

ส่วนประเด็นที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่รู้จักกับมินนี่
คุณอัจฉริยะก็เลยเอาภาพถ่ายของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
นี่ อันนี้ไม่ใช่ ภาพที่ร้องเพลงนะฮะ
แต่อันนี้คุณอาชญะเขาบอก ภาพถ่ายนี้เนี่ยถ่ายร่วมกับมินนี่
ซึ่งซ้ายมือจะมีภรรยาของบิ๊กโจ๊กนะครับ
แล้วก็มีมินนี่ แล้วขวามือสุด พี่เอสุภาชัยใช่ไหม

ผู้จัดการดาราชื่อดังคุณอัจฉริยะเอามาให้กับสื่อมวลชนดู
บอกว่าเป็นภาพในงานเลี้ยงวันนั้นนั่นแหละที่ร้องเพลงอะไรกันนั่นแหละ

ซึ่งคุณอัจฉริยะเหมือนกับจะบอกว่าที่บอกไม่รู้จักเนี่ยแต่ทำไมถ่ายรูปกันได้อย่างใกล้ชิดรวมทั้งคลิปร้องเพลงด้วย

บอกวันนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าใครชวนใครมาบ้าง
แต่เป็นการเลี้ยงคนที่เลี้ยงขอบคุณคนที่มาช่วยงานศพคุณพ่อ
เลี้ยงลูกน้องแล้วลูกน้องก็พาใครต่อใครยังไงมาเขาก็ไม่รู้ได้หรอก อ่า
อาชิระบอกก็ไม่เป็นไรก็สามารถที่จะชี้แจงตรงนั้นได้
ช่วยเชิญคุณเอสุภาชัยเนี่ย
ตกลงแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยไปร่วมงานกันเป็นงานอะไรยังไงแล้วมินนี่เนี่ยตก
ลงเขารู้จักใครบ้าง รู้จักกันไหมที่ถ่ายรูปร่วมกันสี่คนเนี่ย อืมเออ ในบ้านเลขที่ที่มีการระบุเนี่ยในหมายค้นนะครับทั้งห้าหลังเนี่ยนะครับเป็นชื่อของบุคคลอื่นไม่ใช่ชื่อของบิ๊กโจ๊ก
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆผมอาจจะไปที่ปปชเพื่อยื่นให้มีการตรวจสอบว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ที่กล่าวอ้างต่อสื่อมวลชนว่าเป็นบ้านของตัวเองนะนะครับนะหรือบ้านญาติก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ได้รับเกินห้า สามพันบาทหรือเปล่านะครับนะอันนี้อันดับอันดับอันดับแรก และบัญชีเนี่ยเห็นเลยว่าการจ่ายค่าไฟนะครับ
ผู้ต้องหานะครับ นะที่ใช้ของมินนี่นะครับนะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับ
ถึงห้าคดีตาม ตามภาพเลยบุคคลเนี้ยนะครับ เนี่ยบุคคลที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
อันนี้เป็นภาพในงานวันที่มินนี่ร้องเพลงคู่กับบิ๊กโจ๊กนะครับ
มาเป็นพยานให้หน่อยว่านะครับมินนี่เนี่ยนะครับรู้จักกันไหมครับตามภาพนะ
คุณอัจฉริยะยืนยันว่าที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลออกมาพูดตรงนี้เนี่ย
ไม่ใช่การเอาคืนบิ๊กโจ๊กนะฮะเพราะว่าถ้าใครยังจำได้เนี่ย
คุณอัดเขาถูกบิ๊กโจ๊กเนี่ยฟ้องหมินประมาทอยู่นะฮะ แต่บอกว่าต้องการทำให้เห็นความจริง ค่ะ
อยากให้สืบไปถึงเจ้าของบ้านว่าเกี่ยวพันกับบิ๊กโจ๊กยังไง
ถ้าอ้างว่าเป็นญาติเนี่ยอยากรู้ว่าญาติฝ่ายไหน หมายถึงเฮียแตมนะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณอัจฉริยะมองว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเลื่อยขา

ซึ่งคดีบอสตานเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนไปร้อง
เป็นคนเอาข้อมูลไปร้องกับเจ้าหน้าที่
บอสตานลำพูนวอริโอวอลิเออร์ใช่ไหม

แล้วก็ขยายต่อจากบอสตานก็มาถึงมินนี่
โดยมินนี่เนี่ยเพิ่งเริ่มทำเว็บพนันออนไลน์เมื่อปี หกสิบ

น่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยในช่วงสองสามปีที่ผ่านมา

เขาได้แจ้งหรือเปล่า ที่ที่ได้เลยครับ โอ้โห มันไม่ใช่เอาคืนเขาเรียกว่าวันนี้ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วนะครับ
เป็นเรื่องที่ทำให้เราถูกกฎหมายเราไม่ได้กลั่นแกล้งใครเราทำตามพยานหลักฐานนะครับ
แต่เราต้องการให้เห็นว่าความจริงที่เราเอาหลักฐานให้ดูเนี่ยนะครับ
ที่บอกไม่รู้จักมินนี่ไม่รู้ไม่เป็นคนเอาเงินให้ค่าไฟลูกน้องไปจ่ายเงินนะครับ
หลักฐานปรากฏชัดเจนว่าคนที่จ่ายเงินค่าไฟจริงไม่ใช่บิ๊กโจ๊ก
แต่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ผ่านบัญชีมินนี่นะครับ
ใช้บัญชีมินนี่เนี่ยฟอกเงินแล้วก็ไปจ่ายค่าไฟ
ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นญาติญาติจริงไหมญาติฝ่ายไหนนะนะครับเป็นญาติฝ่ายไหน อ้าวมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะวันนี้คุณอัจฉริยะที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ภาพมาจากเพจเหยื่อนะฮะ อ้างว่านี่คือภาพของพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัย ผู้กำกับการตมจันทบุรีหนึ่งในแปดผู้ต้องหาในค
พนันออนไลน์ ในเครือข่ายของมินนี่ นี่ฮะบอกว่า พันตำรวจเอกพิสมัยเนี่ยไปร่วมประมูลพระจากเซียนพระคนหนึ่ง
ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาเป็นพยานในคดีเป้รักผู้การเท่าไหร่
ก็เขียนมาเท่านั้น ราคาประมูลพระตอนนั้นเนี่ย เจ็ดล้านแปด
ราคาตั้งต้นนะไปปิดจบที่แปดล้านห้า
คุณอัจฉริยะบอกว่าในรูปเนี่ย พระเพียงองค์เดียวเนี่ย
มีมูลค่าสูงถึงแบบโอ้โหเป็นสิบล้านขนาดนี้เนี่ยอยากถามว่า
เอาเงินมาจากไหน แล้วทำไมเจ้าของเพจเนี่ยถึงถูกบิ๊กโจ๊กกัน
ด้วยเป็นพยานอ้างว่าเรื่องนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า
ทำงานของบิ๊กโจ๊กเนี่ย มีการเอาเงินไปประมูลพระเพื่อ
ฟอกเงินหรือเปล่า แล้วก็ยังอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีข้อมูลว่า
น่าจะมีบุคคลอย่างน้อยอีกสี่กลุ่มที่จะถูกขยายผลดำเนิน
คดีเช่นกัน ทั้งกลุ่มนักกฎหมาย กลุ่มนักข่าวกลุ่มข้าราชการ
เขานะ ค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณอัจฉริยะเอาหลักฐานต่างๆเนี่ยมา
เปิดปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็ พี่เอค่ะ มีคนตั้งคำถามถึงพี่เอเลยว่าเอ๊ะพี่เอไป

ไปเกี่ยวข้องไปรู้จักกับคนไหนก่อน
คือพี่แบบยังงงอยู่อะว่าเอ๊ะ
หาความเชื่อมโยงไม่เจอในภาพนี้
ใช่ไหมแต่คุณอัดเขาตั้งข้อเขาไม่ได้ตั้งข้อสงสัยอะไร
ช่วยเชิญพี่เอมาถามหน่อยว่าเอ๊ะตกลง

ค่ะเพราะว่าไล่เรียงรูปนี้เนี่ย
รูปซ้ายก็คือดรสิรินัดดาหักพาน
ก็คือคุณกุ๊บกิ๊บภรรยาของบิ๊กโจ๊ก
มาคือบิ๊กโจ๊กแล้วก็มินนี่ที่เป็นเจ้าแม่เว็บพนัน
แล้วก็เป็นพี่เอสุภาชัยเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวเราก็พยายามจะสอบถามรายละเอียดไปที่พี่เอค่ะ

แต่มีคนใกล้ชิดพี่เอออกมาตอบให้นะคะว่า

เป็นเป็นงานขอบคุณที่บิ๊กโจ๊กกับภรรยาเนี่ยจัดขึ้น
ขอบคุณลูกน้องและคนสนิทที่ไปช่วยจัดงานศพ
ดาบตำรวจสวัยหักพานคุณพ่อที่จัดขึ้นเมื่อ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
พี่เอ๊ก็โพสต์คลิปตอนไปร่วมงานเหมือนกัน สิบเก้ามีนาคมค่ะครับ
แต่ว่าในคลิปเนี่ยเห็นไหมคะจะเห็นแค่
ภาพของบิ๊กโจ๊กแล้วก็คุณกุ๊บกิ๊บ
มีบางช็อตเหมือนกันที่มีลูกน้องบิ๊กโจ๊กมาร่วมเฟรมด้วย
แต่ว่าไม่มีภาพของมินนี่อยู่ในเฟรมที่พี่เอลงเลย

ก็มีคลิปวิดีโอที่ไปร่วมงานศพคุณพ่อของบิ๊กโจ๊กนะคะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอย้อนกลับไปในวันที่พี่เอเนี่ยไปช่วยงานศพด้วย
ก็ตรงกับคำให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กที่ว่างานวันนั้นเนี่ย
มันคืองานเลี้ยงขอบคุณ ตำรวจลูกน้องแล้วก็กลุ่มคนที่มาช่วยงานศพของคุณพ่อ
ส่วนมินนี่เนี่ยไม่มีใครรู้จักเลยลูกน้องคนสนิทเป็นคนพามาเอง
ความสัมพันธ์ของบิ๊กโจ๊กกับพี่เอสนิทกันแบบไหนอย่างไร
อันนี้ยังไม่มีใครมาชี้แจงรายละเอียดนะคะแต่เท่าที่รู้คือเหมือนเขาเป็นคนใต้เหมือนกัน อืม
บิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นชาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาส่วนพี่เอเนี่ยเป็นชาวอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
อาจจะเป็นเหมือนกับว่า เป็นคนที่เป็นบุคคลที่มีคนรู้จักแล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกันแบบคนใต้เหมือนกันอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเราฟังพี่เออีกทีนะ แต่ดูเหมือนว่าแหม ใครใกล้ชิดตอนนี้ก็เลย ค่ะ
งานเข้าหมดเลยค่ะ อืมว้าวุ่นกันหมดจริงๆอะ งานเข้าหมดเลย